ตลอดตลาด

เราต้องไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันหน่อย
ดูสิว่าราคาปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของปลาน้ำจืดวันนี้เลยจ้า
ปลานินค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ปลาทูนึ่งค่ะเข่งละแปดสิบบาท
ปลาสลิดนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ

ต่อกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟอง
ทุกอย่างราคาสินค้ายังคงที่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม